เอา
หนูหวยออกอะไรหวย
อายหนู หวยออกเลขอะไรคะ

บอกอีกทีที่หวยออกอะไร
อืม บอกอีกทีหวยออกอะไร

เก้าเก้าเก้าเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อเจอคนสวยหวยออกอะไรคะ เจอคนสวยหวยออกอะไรคะ บอกหน่อย